เตี้ยลงเสร็จปั๊บผิวจะเคยขาวเนี่ยนะ

มีคนเหมือนกับมามาชวนคุยให้เธอเนี่ยพูดคนเดียว
พอพูดคนเดียวคนคิดว่าบ้าคนคิดว่าบ้าอยู่สิบหกปีครับ

นางสาวระวีวันคุณวงหรือว่าคุณป้อมอายุห้าสิบเอ็ดปีท่านนี้ครับ
เป็นชาวบ้านโคกหลวงพ่ออำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
อ้าปากให้ทีมข่าวดูนี่นี่ดูก้อนเนื้อฉันอยู่ใต้เพดานนี่นี่
ดูดูดูเธอเชื่อว่าเชื่ออะไรครับอันนี้โดนทำของ
ป้อมเล่าต่อบอกสิบหกปีที่แล้วโอ้โหย้อนไปไกลมาก
คือมีผู้ชายเนี่ยเคยมาทำงานก่อสร้างมาแอบชอบเธอ
แล้วมาทำคุณสัยใส่ทำให้เธอมีอาการผิดปกติหลายอย่าง
มีก้อนเนื้อในปากเห็นไปแล้วนะนะครับแล้วก็ตัวเธอสั้นลง
เตี้ยลงว่างั้นเถอะเตี้ยลงจากเดิมสิบเซนติเมตรอะ
ผิวที่เคยขาวกลับดำคล้ำนะครับแล้วมีเงาดำคอยตามหลอกหลอน
หูเนี่ยจะแว่วและมีคนสั่งให้พูดคนเดียวนะครับ
ชาวบ้านหาว่าบ้าเป็นแบบนี้สิบหกปี
เคยไปหาพระไปทำไมครับไปลดน้ำมนต์
ไปหาพระรดน้ำมนต์ไม่หายแล้วแล้วจะทำยังไงต่อ
ไปหาหมอแต่เป็นหมอดูนะ ไปหาหมอดู
หมอดูบอกนี่ถูกทำของใส่นะเราเนี่ยด้วยการปั้นหุ่นพยนต์เป็นยังไง
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพื่อควบคุมให้คนที่ถูกทำของเนี่ยนะครับ
ทำตามที่เขาสั่ง จนบางครั้งเหนื่อยเหนื่อยเหมือนจะหายใจไม่ออก
ที่ผ่านมาญาติก็เคยไปทำพาไปทำพิธีตามความเชื่อ
แต่ไม่เคยดีขึ้นเลยหมอปลาช่วยด้วย
นางสำรองอายุห้าสิบสี่ปีพี่สาวของป้าป้อมเนี่ยเล่าบอกว่า
น้องชอบเล่าให้ฟัง ว่าเนี่ยพี่ฉันเนี่ยโดนของนะ นะครับ
เธอก็บอกไม่รู้โดนของแบบไหนเหมือนกันนี่นี่พี่นี่พี่สาว
ไม่รู้โดนของแบบไหนแต่เท่าที่เห็นผิดปกติหลายอย่าง
คิดว่าน่าจะเป็นไปได้แหละหมอปลาว่างไหมอะว่างค่ะ
อยากให้มาดูมาช่วยหน่อยนะครับ